ถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบายอยู่
อืม ฟ้ามันแรงอย่างนี้เนี่ย อ้าวอ้าว

ตอนนี้โอ้โหดูสิข้างนอก

ไม่ชอบตากฝนนะผู้ชายคนนี้เนาะ เวลา
เวลานั่งเขาต้องนั่งเอาเท้าแตะพื้นให้น้อยที่สุด
ยองไว้อย่างนี้ เอามืออุดหู
นี่อย่างนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยจากการเกิดฟ้า
มาอยู่กับเรานี่ ช่วงนี้เตือนเลยนะครับเตือนทั้งสามท่านเลยนะฮะจะสาบงสาบานเนี่ยอาจจะต้อง
ต้องยั้งไว้ก่อน ยั้งไว้ก่อนช่วงนี้ ไม่มีไม่มี

โอ้โห
นอกจากห้ามสาบานแล้วเนี่ย

หลายคนโอ้โหฝนจะตกแล้ว

ก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยส่วนใหญ่จะลมแรง

ลองคิดดูเวลาเราขับรถเร็วแล้วมีลมแรงเข้ามาด้วยเนี่ยนะฮะ

ไล่ตูดเราไล่ตูดเรา มันก็จะทำให้เส้นทางทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะมีการเคลื่อนที่หรือว่ามีการเบี่ยงออกจากถนนได้
รถสั่นเสียหลักอารมณ์มันแรง
โดยเฉพาะขึ้นทางด่วนเวลาอยู่ที่สูงรถสะบัดเลยนะ
โทเวย์บางทีสูงนะโหลมแรงฟู้
หน้าเมื่อเช้า ร้อยสี่สิบ โอ้โหคุณร้อย

บางทีเนี่ยนะครับลมที่เกิดจากพายุฤดูร้อนเนี่ยมากกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เราคิดเราบวกไปอีกสมมุติขับแปดสิบชนกันลมมาชนกันแบบนี้นะครับ
ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รถเนี่ยเสียหลักได้ง่ายนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้โอ้โห
ฟ้าผ่ามาประมาณ สองชั่วโมง บางจุดไม่ตกนะครับ เออใช่ใช่ใช่ ครับ
พาไว้เฉยให้เก็บผ้า เก็บเสร็จอ่าไม่ตก
วันนี้จะตกหรือเปล่ามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นช่วงที่มีการเริ่มเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
เป็นช่วงที่ฝนที่เข้ามาจากบริเวณทางตอนล่างเป็นฝนที่เกิดจากความร้อนชื้น
มีการเคลื่อนตัวนะครับไปรวมกับกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนหลักที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
ดังนั้นกลุ่มฝนที่เกิดในกรุงเทพมหานครจึงเป็นกลุ่มฝนที่ผ่านนะครับจากบริเวณพื้นที่ทางทะเลขึ้นไป

ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรนะครับจากการตรวจสอบพบ
ว่าวันนี้เนี่ยนะครับท้องฟ้ามีเมฆค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้มีโอกาสที่จะในตอนกลางวันเนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าที่เราเห็นกันจะมีลักษณะคลึ้มนะครับแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนด้วย
ส่วนนี้เป็นเรด้านะครับที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนตอนนี้
จะสังเกตว่าตอนนี้บริเวณพื้นที่อ่าวไทยมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เรียงเป็นแนวตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง

นั่นก็หมายความว่าวันนี้กรุงเทพมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกัน

สีฟ้าเนี่ยคืออากาศเย็นส่วนสีส้มคืออากาศร้อน

ส่วนนี้เป็นภาพตอนเที่ยงจะสังเกตว่า
อากาศเย็นลงมาช่วงประมาณสายเที่ยงวันนี้
ก็จะทำให้มีการเอาฝนจากบริเวณภาคเหนือลงมาบริเวณตอนกลางด้วย
นี่คือตอนนี้นะครับเราคำนวณต่อไปตอนเที่ยงนะครับ
จะสังเกตว่าคุณผู้ชมดูสีฟ้าบนแผนที่จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ
ในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
นี่นะครับก็จะเริ่มเข้ามาตกในบริเวณตอนกลางนะครับ
นี่ตอนบ่ายโมงช่วงบ่ายนะครับ
และมีการคาดการณ์ว่าจะตกแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงหัวค่ำนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ใครที่จะใช้รถใช้ถนนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างนะครับ
อาจจะต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
มีโอกาสที่จะต้องเจอกับพายุฝนฟ้าขนองนะครับ
ใครที่จะออกต่างจังหวัดนะครับใครที่จะใช้รถใช้ถนนก็อย่างที่บอกเลยครับว่าลมแรงแบบนี้นะครับ
มีฟ้าผ่าฟ้าร้องแบบนี้อาจจะเป็นอันตรายได้อย่าขับรถเร็ว อยู่ในรถแล้วก็ห้ามออกจากรถ เด็ดขาดถ้าหากเจอฟ้าผ่า นะครับครับครับ อืม
ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าฝนตกหนักจริงให้หยุดจอดหยุดข้างทางดีกว่าปลอดภัยที่สุด

อยู่ในทุ่งนาก็ถ้าไม่มีที่หลบภัยจริงเนี่ยนะครับ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้เวลาเราเจอฟ้าผ่าให้ทำตัวเราเนี่ยนะครับสัมผัสกับพื้นให้น้อยที่สุด

แล้วก็เอาเท้ายืมมันไป

จิกไว้ ผมคิดว่าแบบหมอบลงไปเลยไม่ได้ใช่ไหม

ทำให้ตัวเราสัมผัสกับพื้นเยอะ

หลายคนสงสัยเอ๊ะวันนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก จะร้อนหรือเปล่ายังไงเนี่ยมันหลายเรื่องเหลือเกินวันนี้เดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวมาไขคำตอบกัน นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอเวลาไป นั่นสิ ค่ะ
ถอนคำสาบานก่อน ไม่รู้ว่าจะโดนบ้างหรือเปล่านะครับไปตรวจเช็คก่อน โอเค เดี๋ยวกลับมาใหม่ตอนแปดโมงนะครับ สวัสดีครับ